ถามถึงเพื่อนๆนิดนึงเห็นว่ามีไปให้กำลังใจพี่น้องพี่หนิงเนาะคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย เออ จ้ะ
พูดความรู้สึกตรงนี้หน่อยนะคะไปคอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับเพื่อน
จริงๆก็ปกติอะเนาะถ้าเพื่อนเศร้าเพื่อนเอ่อเอ่อเขาเรียกว่า fail อะเนาะก็ก็ส่วนใหญ่ก็จะคอมเมนต์ให้กำลังใจอะนะคะ เพราะ
ถือว่าเราอยากจะให้เขาแบบมาได้พลังบวกไปได้สติได้อะไรเงี้ยเป็นคอมเมนต์สร้างกำลังใจมากกว่า
เพราะจริงๆแล้วฮันน่าก็เป็นห่วงทั้งคู่เลย เราก็เป็นเพื่อนรักกันฮันน่าคิดว่าวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมารักกันเหมือนเดิมก็ได้
เพราะฉะนั้นอยากให้มีแต่สิ่งดีๆ สิ่งบวกๆ ความสัมพันธ์ที่ดี เก็บความสัม สัมพันธ์อันนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงวันที่ดีๆมากกว่า
เพราะฉะนั้นฮานะว่ากำลังใจสำคัญที่สุดบางคนเป็นแบบเศร้าหนักมากอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเพื่อนมีความสุข อยากเห็นเพื่อนยิ้ม อยากเห็นทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิม
อะไรเงี้ย ที่เข้าไปคอมเมนต์พี่หนิงหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเลือด เข้าหรือ เปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ใช่ เนาะ อะไร บ้า งูเสร็จแล้ว
ถ้าอ่านคอมเมนต์นะฮันน่าเป็นคอมเมนต์เชิงกลางมากกว่าว่า ให้กำลังใจแล้วก็อย่าไปคิดถึงคอมเมนต์ด้านลบ
คนที่รักหนิงแล้วก็อะไรเงี้ยมีเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยซึ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งเศร้า
แบบอ่า มีแต่สิ่งดีๆในในความสัมพันธ์อยากให้กำลังใจอยากให้พลังบวกของเขาอะไรเงี้ย
นึกถึงวันที่เรารักกันอะไรเงี้ย วันหนึ่งก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทั้งคู่กลับมารักกันเหมือนเดิมอะค่ะ
ถึงขั้นเป็นกาวใจเลย ไหม ถึงขั้นเป็นกาวใจเลยไหม ถ้าจิตใจ ตอบ อืมอันนี้คือฮันน่าได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ
ให้กำลังใจแบบมองทั้งคู่ แล้วก็ให้กำลังใจทั้งคู่เลย
เราก็ไม่อยากให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นกับใครเลยทั้งสิ้นนะ
เชื่อใช่ไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมาคืนดีกันได้ อันนั้นมีความหวังมากกว่า ความหวังว่าถ้าวันหนึ่งเวลาผ่านไปแล้วมองย้อนกลับมาก็จะเห็นว่าทุกอย่างมันไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยทำไมจะกลับมารักกันเหมือนเดิมไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
สภาพจิตใจของทั้งคู่ตอนนี้ดีขึ้นไหมคะพี่ ดีขึ้นบ้างไหมคะ น่าจะคณะว่าเวลาจะช่วยนะคะ
เวลาจะช่วยให้เขากลั่นกรองช่วยให้คิด แล้วมันจะแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันต้องดำเนินต่อไปเขาอาจจะกลับมามีสติมองคิดมองย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเนอะฮาน่าก็เป็นเหมือนคนข้างนอกแล้วก็มองอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแค่นั้น
แล้วก็อยากให้กำลังใจทั้งสองคนด้วยอะค่ะ ค่ะ เชิญพี่ฮาน่าฝากรายการเลยค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะ Sexy Mama ด้วยนะคะ
บทบาทครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นมาดามนะคะในรายการ Sexy Mama นะคะ ทางช่อง สาม หกโมงยี่สิบค่ะ